เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องหลอนที่เกิดขึ้นนะคะ
เกิดขึ้นที่ถนนบางนาตราด

ถ้าเป็นเรื่องหลอนทำไมไม่บอกไปเลยเหรอว่าตรงไหน

สองผัวเมียค่ะขี่รถจักรยานยนต์ไปตอนกลางคืนนะคะ
เขาบอกว่าตาซ้ายเนี่ยมันเหลือไปเห็น

เดินหายเข้าไปในป่าย่าข้างทาง
เขาจอดเลยค่ะจอดรถจักรยานยนต์

แล้วก็ลงทุนเข้าไปหาเองในป่าเลยนะคะ
หาอยู่สามชั่วโมงค่ะไม่เจอ

แถวนั้นบอกว่าอ๋อเจอดีเขาแล้วแหละ

ผู้หญิงเขาบอกเขาเห็นน้องตาเศร้าด้วยนะ

ใช่ คือเห็นใกล้ขนาดไหนถึงรู้ว่าหน้าเขาเศร้า เออ ขนลุกเลยนะ เศร้าอะ

ว่าเห็นหญิงสาวแต่งกายด้วยชุดนักศึกษา
บอกอายุน่าจะประมาณยี่สิบปี
ลักษณะคือเดินอยู่ริมถนนแล้วก็เหม่อลอย
หลังจากนั้นค่ะเดินหายเข้าไปในป่ารกร้างข้างทาง
ริมถนนบางนาตราดอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
คุณผู้ชมชาวบางพลีไหนมีเรื่องเล่าอะไรบอกกันมาหน่อยสิ

ตำรวจก็เลยวิทยุขอความช่วยเหลือกู้ภัยค่ะ
นำกำลังมาสามสิบนายไม่ใช่น้อยคุณ
สามสิบนายมาช่วยค้นหานะคะ

เห็นหญิงสาวคนนี้แหละที่บอกไปนะคะ
ที่บอกว่าชุดนักศึกษาเพราะว่ากระโปรงพลีตนะคะ
สีดำยาวสวมเสื้อสีขาวเหมือนชุดนักศึกษาเลย
ใส่แว่นด้วยผิวเนี่ยขาวจนซีด
เหมือลอยหิ้วถุงเดินหายเข้าไปในป่าข้างทาง
จอดรถเลยค่ะตะโกนถามน้องน้องเป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นอะไรหรือเปล่าอยากให้พี่ช่วยอะไรไหม
ปรากฏว่าหญิงสาวคนนี้กลับมาสบตา
หันกลับมาสบตา เจาะ

ก่อนจะหันกลับไปแล้วเดินต่อเข้าไปในป่าค่ะ

ก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบนะคะ
ตำรวจมากู้ภัยมากระจายกำลังปูพรมค้นหา
ในป่าเนี่ยประมาณสิบไร่นะ
ใช้เวลานานพอสมควรค่ะ
เดินเข้าไปในกลางป่าย่าพบเพลิงพัก

อยู่ใต้ต้นต้นไม้ต้นมะขามเทศใหญ่อะค่ะ

เพลิงพักเจอกระโปรงสีดำและเสื้อสีขาว
ชุดนักศึกษาแต่สภาพเก่ามาก

เจ้าหน้าที่เห็นแล้วได้หลักฐานแล้ว
ปูพรมค้นหาต่อเพราะจะต้องเจอคนไงคะ ผ่านไปสามชั่วโมง มีเสื้อผ้าอยู่ต้องเจอคน สามชั่วโมงก็ไม่เจอใคร ค่ะ อยู่อะเนอะ เจอไหม

เพียงบ้านตายายสองคนที่อยู่แถวๆในป่าย่าล่ะค่ะ เจออยู่หลังเดียว สอบถามสองตายายสองตายายบอกว่าก็ไม่มีใครนะ
แถวนี้ไม่เคยมีใครเข้ามาหรอกมันน่ากลัว แต่แต่แต่ มีชุดไง
เสื้อกับกระโปรงพีชที่เจอในเพลิงเมื่อกี้

ระหว่างนั้นป้าติ๋มอายุหกสิบสี่ปี

มันมีอะไรนะมากันตั้งหลายคนสามสิบคน

บริเวณเพลิงพักเก่าใต้ต้นมะขามเทศ

เมื่อก่อนเคยมีคนเร่ร่อนมาอยู่

อ้างว่าเห็นวิญญาณนางไม้มาหลอกหลอน

ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาหรอกคุณนักข่าว

กู้ภัยก็เรียกกำลังกลับทั้งหมดเลยค่ะ
เพราะค้นหาทุกตารางเมตรแล้ว

นำให้สองผัวเมียที่เจอนักศึกษา
ส่วนกุศลเพื่อความสบายใจ

น้องวิญญาณของน้องอาจจะมาสื่อสาร

ลักษณะที่เราเคยได้ยินได้ฟังมา อืม
เชื่อมโยงอาจจะไปถึงเรื่องของคนหายในพื้นที่

ทำไมไปอยู่ในเพลิงนั้นได้ยังไงอะไร
เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะเป็นยังไง

หรือว่าจะมีเรื่องเล่าอะไรต่อมานะคะส่วน